ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แล้วคนให้ความสนใจ
สัญญาธาตุสวาท สั่งร่วมเพศสามผัวเมีย
แล้วผู้หญิงคนนึงเป็นสาวหล่อ
คือเข้าใจไหมว่าเขาก็ เขาก็เป็นสาวหล่อน่ะ
แล้วเขาถูกบังคับให้ทำแบบนี้มันจะเป็นยังไง
หล่อผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่ศูนย์
รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับสามีและภรรยาเจ้าของบริษัทโลจิสติก
ครับคุณผู้ชม นางสาวปลาเล่าบอกว่าหกปีก่อนย้อนไปเขาเข้าทำงานที่บริษัทโลจิสติกที่จังหวัดชลบุรีครับ
แล้วก็รู้จักสนิทสนมกับภรรยาของเจ้าของบริษัท
มีการช่วยเหลือกันด้านการเงินเป็นระยะรวมแล้วสักห้าแสนบาทได้
เป็นการทยอยให้โดยเสน่หาไม่ใช่เป็นการให้ยืมนะ ค่ะ

เมื่อสามเดือนก่อนเจ้าของบริษัทมาเห็นแชทครับ
มาเห็นแชทที่สาวหล่อคุยกับภรรยาของเขา
เห็นการโอนเงินนะครับก็เลยไม่พอใจ

เคลียร์กันที่โรงแรมย่านปฐุมวันครับ
หล่อเธอก็คิดว่าอ้าวก็ได้มาเคลียร์เรื่องเงินใช่ไหม

ก็แสดงว่าในแชทนั้นมีการคุยกันเรื่องความสัมพันธ์
ระหว่างสาวหล่อกับภรรยาของเจ้าของบริษัทใช่ไหมคุณผู้ชม ค่ะ
แต่เธอกลับถูกเจ้าของบริษัทพอไปถึง
บังคับขืนใจต่อหน้าภรรยาครับ

สัญญาแบบนี้คุณผู้ชมเคยเห็นไหม
สัญญาให้ร่วมหลับนอนแบบสามคนผัวเมียครับ

เธอมีตังค์ไหมสิบล้านบาทเธอมา

แต่เจ้าของบริษัทยืนยันให้ชดใช้เป็นตัวเธอนี่แหละ
แล้วครูตอนนั้นครูบอกไม่เซ็นเหรอ
ไม่เซ็นเดี๋ยวจะแจ้งความเรื่องที่เธอมามีความสนิทสนมกับเมียฉันนะ
แล้วเธอได้เงินไปตั้งห้าแสนบาท
ใช่เพราะทยอยให้ทุกเดือนไงเดือนละหมื่นถึงสามหมื่นแบบนี้

โอ้นั่นคือภาพที่เขาไปกันแบบสามคนใช่ไหม ค่ะ
เธอบอกเธอจำใจเซ็นสัญญาไปคุณผู้ชมครับ

กลางวันทำงานบริษัทหลังเลิกงานถูกเรียกไป
ไปมีความสัมพันธ์กันแบบสามคนผัวเมียแทบทุกวัน

แล้วเธอบอกว่าคืออันนี้ที่เราเล่าเนี่ยเราเล่าเพราะเธอเล่านะ
เอาเราไม่ใช่ว่าเราไปเอาสิ่งที่เป็นความลับมาเล่านะ

เธอเล่าให้เห็นถึงความทุกข์ทรมานของเธอ
ก็เธอบอกว่าแบบสามเดือนเธอบอกว่าไม่ต่ำกว่าเก้าสิบครั้ง
มีเลือดออกทางช่องคลอดด้วย
เธอยืนยันว่าได้พยายามขัดขืนแล้วปัดป้องแล้ว

พยายามหนีก็หลายครั้งแล้วหนีได้ไหม
ก็หนีไปก็ถูกตามรังความไง
ถูกตามรังความถึงบ้าน

คือเอาเรื่องไปบอกเพื่อนสนิทเนี่ยทำให้เธออับอายด้วย

จากนี้นางสาวปลายังเอาคลิปเสียงที่เจ้าของบริษัทติดต่อมาหา
ขณะที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากทนายภัยศาล

จะบอกว่าไม่เต็มใจเป็นไปไม่ได้หรอกจะบอกว่าไม่มีความรู้สึกก็เป็นไปไม่ได้
ราะว่าพี่ ขู่นู่นนั่นนี่ ครับ
ทำคุณก็รู้สึกดี ไม่

ยังไงอะ

จะไม่ปล่อยวาง

กับเมียที่จะมี

ไม่ได้เป็นแบบนั้นไงพี่ ก็ต้องทำ

ถ้ามีเด็กนั่งอยู่ด้วยก็อธิบายเด็กด้วย นะ ถ้ามีเด็กก็อธิบายเด็กด้วย อืม
ถ้านั่งดูข่าวอยู่ ทนายภัยศาลเปิดเผยบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นะครับ หนีแล้วหนีอีก
ผู้เสียหายเนี่ยบอกอึดอัด ไม่ใช่ยอมนะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างอึดอัด
เพราะว่านะครับเธอต้องอยู่กับสัญญาธาตุในข้อหาร่วมกันกระทำความผิด
ในฐานกระทำชำราวผู้อื่นข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
โดยยินยอมหรือไม่ก็ตามครับทนายภัยศาลบอกว่า
สัญญาที่ร่างมามันเป็นสัญญาธาตุผิดศิลธรรมผิดกฎหมาย
โดยจะนำหลักฐานทุกอย่างออกมาเปิดเผยในวันนี้ครับคุณผู้ชม

ขณะที่ทีมข่าวไปที่บริษัทโลจิสติกนี้ฮะนะครับ
ไปพบผู้จัดการบริษัทแต่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลใด
แต่บอกว่าเจ้าของบริษัทพร้อมเดี๋ยวคงเอามาชี้แจงเองแหละ
ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวติดต่อหาเจ้าของบริษัท
ปรากฏว่าเจ้าตัวรับสายครับ
เจ้าตัวรับสายคุณผู้ชม พูดอะไรไหม
บอกว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าทนายไม่อนุญาต

นายเอกสิทธิ์ศรีสังทนายความของเจ้าของบริษัท
ออกมายืนยันว่าไม่มีการบังคับให้ไปหรือทำอะไรทั้งสิ้น
สัญญาที่ทำขึ้นมานะก็เป็นไปด้วยความเต็มใจทั้งสองฝ่ายนะครับ
นางสาวปลาได้ตกลงทำสัญญาเพื่อป้องกันการถูกฟ้องร้อง
คุณผู้ชมสัญญาห้าข้อมันมีอะไรบ้าง
เขาบอกนางสาวปลาเนี่ยเป็นคนเขียนขึ้นเองนะ

นางสาวปลาเข้ามาทำงานแล้วมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาเจ้าของ
ทำให้ครอบครัวแตกแยกมีการหย่าร้าง
เจ้าของบริษัทไปบวชแล้วก็กลับมาจดทะเบียนสมรสกับภรรยาอีกครั้ง
แต่นางสาวปลายังไม่หยุดพฤติกรรมก็นัดเจรจาและทำสัญญาฉบับนี้ขึ้นมา

แต่เอาจริงนะคือน้ำแข็งได้เห็นข้อความที่เขาพิมพ์มาเป็นร่างสัญญา
ซึ่งมันก็เป็นข้อความที่ลงลายมือชื่อทั้งสามคนเลยนะ
แต่ทีนี้ฝั่งทนายของทางบริษัทโลจิสติกเนี่ยเขาก็บอกแหละนี่
อันนี้ จดหมายหรือว่าสัญญาที่ทำเนี่ยบันทึกข้อความเนี่ย
คือมันไม่ได้มีนักกฎหมายหรือฝ่ายกฎหมายอะไรเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องหรือเป็นพยานด้วย ครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบเหมือนกัน
เพราะว่ายังฝั่งทนายภัยศาลเองบอกเลยนะ
ไม่ว่าฝั่งนั้นที่เป็นเจ้าของบริษัทโลจิสติกจะรวยเป็นร้อยล้าน

แต่เรื่องนี้ ไปคุยที่ศาลไปจบกันที่ศาลเลยนะคะ

วันนี้อีกอะวันนี้อีกที่ทนายภัยศาลเขาจะเอาหลักฐานมาเปิดเผย
เห็นบอกว่ามีเป็นกรุ๊ปไลน์เลยนะอยู่ด้วยกันทั้งสามคน
แล้วฝั่งผู้ชายจะบอกเลยคือวันนี้ต้องการยังไง

พอไปเที่ยวด้วยกันทีตอนกลางคืนกิจกรรม มันก็อย่าง
แล้วแต่ความต้องการของทางฝั่งผู้ชายอะ
ถ้ามีเด็กดูข่าวอยู่ด้วยก็แนะนำหน่อย
หรือว่าอธิบายเขาหน่อยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น โอ้แต่อาจจะ